ข่าวแรกวันนี้เป็นเรื่องของเมพิชชนาธิ์แหละ
เมื่อวานเนี่ยคนหลายคนคงได้ติดตามกันไปแล้วนะคะ
สำหรับการที่เธอออกมาระบายผ่านทางการไลฟ์เฟซบุ๊กนั่นเองนะคะ
พูดถึงเรื่องราวที่เธอโดนอินบอกมาด่า
มาว่านั่นเองหลังจากที่เลิกรากันไปกับเจชนะทิพย์ค่ะ
เพื่อนซีอย่างหนิงปณิตาเองเนี่ยก็เป็นห่วงเหมือนกันนะคะ
บอกว่าหลังจากที่คุณเมย์เนี่ยเลิกกันกับคุณเจชนะทิพย์ค่ะ

และอย่างที่รู้กันว่าอาจจะถูกบรรดาคนที่รักฝ่ายชายนี่นะคะ
บรรดาเพื่อนพ้องหรือว่าแฟนคลับต่างเนี่ย

ออกคลิปมาตัดเพาะกันไปเรียบร้อยแล้ว
งปณิตาบอกว่าเป็นห่วงเมย์มากเลยโดยเฉพาะอาการของโรคซึมเศร้าค่ะ
ที่เมย์เองอาจจะเป็นอยู่เหมือนกัน
และหนิงก็คอยให้กำลังใจอยู่ข้างอยู่เสมอค่ะ
อย่างที่เมย์พูดถูกต้องแล้วว่าถ้าเป็นแฟนคลับเมย์เองจริงก็อย่าไปว่าใคร
แต่ถ้าเป็นแฟนคลับเจอันนี้แล้วแต่เขาเลยว่ายังไง
ในความรู้สึกหนิงที่หนิงอยู่กับเมย์หนิงรู้สึกว่าเอาเป็นว่าตั้งแต่รู้จักกับเมย์มาเนี่ย โหสิบกว่าปีแล้ว
แล้วกลายเป็นเอาเรื่องที่แบบเราเองหรือเป้ยเองเราก็ให้เกียรติทางฝั่ง
ฝ่ายชายเมย์ยังโชคดีว่าเมย์มีเพื่อนแบบเพื่อนเยอะมาก
เราก็เป็นห่วงแต่เราเชื่อว่าเขาเป็นคนคิดดีทำดี
คือทุกคนก็มีเวลาทุกคนก็จะอยู่กับเขา
คือเขาโชคดีว่าเขาก็จะมีผู้จัดการเขาที่คุณแจ๊คที่แบบคอยไปเป็นเพื่อนด้วยตลอดอะไรอย่างนี้
ก็ถือว่าคิดได้ดีนะอย่างที่คุณหนิงบอกไปเลยนะคุณ
ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแฟนคลับคุณเมย์เนี่ยก็อย่าไปว่าคุณเจ
ถ้าเป็นแฟนคลับคุณเจก็อย่ามาว่าคุณเมย
ให้นึกถึงใจเขาใจเรากับเรื่องที่มันเกิดขึ้นก็แล้วกัน
ดีค่ะพี่หนิงค่ะ ใช่เป็นกำลังใจให้กับคุณเมย์ด้วย
คือเป็นเพื่อนกับคุณอ้ำพัชราภาด้วยนะคะเนี่ยคุณอ้ำวันก่อนเขาโพสต์ภาพดอกไม้ช่อโตเนี่ยรูปนี้เลยนะคะ
กับแคปชั่นที่สื่อเอาไว้ว่ารู้ทันนะว่าถูกเพื่อนส่งมาแกล้งค่ะ
แต่หากใครจะมองว่าอ้ำเนี่ยโสดแล้วเหงาจริงหรือเปล่า
นิ้งบอกไปถามซุปตาวเองก็แล้วกันค่ะ
ตั้งใจจะส่งไปแค่ช่อเดียวแต่พอส่งไปแล้วแล้วมันสนุกไง
มันเหมือนแบบว่าเขาตามหาว่าแบบดอกไม้ของใครอะไรยังไง
นางจะพูดบอกว่าสำนวนเฉียวแบบนี้มีหนิงอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้
มันคือมันเล่นกันแล้วมันสนุกมันเป็นความสนุกมากกว่า

เหมือนพูดถึงวาเลนไทยอะไรอย่างนี้
เราก็เลยเล่นก่อนวาเลนไทยซะเลยอะไรอย่างนี้
คือเขาบอกว่าเขาบอกว่าพวกเราในวันวาเลนไทยคือพวกเราก็มีคู่กันอะ
ถึงเวลาพวกเราก็ต้องไปกับคู่เราเขาต้องอยู่คนเดียว
แล้วใครจะปีนี้ฉันจะได้ดอกไม้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้คุณต้องไปถามคุณอ้ำ เออไม่ไม่อยากตอบแทน เอ้ยต้องตีต้องถามต่อ นะคะเออ รู้ ตอบไปล่ะ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันคุณว่าวันวาเลนไทยเนี่ยคุณอ้ำจะได้ดอกไม้กี่ช่อ
หรือว่าจะมีหนุ่มคนไหนมาเฉลยตัวเองหรือเปล่า
นะคะว่ากำลังจีบซุปตาตัวแม่อยู่นะคะ